ท่านผู้ชมครับเรื่องการเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่เนี่ยนะฮะ
ไทม์ไลน์ที่ระบุในขณะนี้ก็คืออาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้

วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยเลขาธิการกรกตนะครับ
นัดสัมมนาสื่อมวลชนและเครือข่ายเพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะ
ซึ่ง ก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวเรื่องของการ ทำข่าวเลือกตั้งการรายงานผลการเลือกตั้ง
แล้วก็ข้อกฎหมายกฎระเบียบต่างนะครับ
นายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตยืนยันว่าตอนนี้
รายงานผลคะแนนในครั้งนี้น่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการ
ในคืนวันเลือกตั้งเลยนะฮะคือคืนวันที่เจ็ดพฤษภาคมเลย
ถ้าเลือกตั้งวันนั้น เป้าหมายการรายงานคือ
ตั้งเป้าหมายที่การรายงานคะแนนเนี่ยต้องถูกต้องร้อยเปอร์
โดยนำข้อผิดพลาดจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองมาเป็นบทเรียน
ถ้าย้อนไปเมื่อปีหกสองถ้าท่านยังจำได้
ปีนั้นเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่แบบหลายอย่างนะฮะ
มีจัดสรรปันส่วนผสม มีระบบการกรอกข้อมูล
การนับคะแนนแล้วผลมันออกมาไม่ตรงกับคะแนนที่ออกมาจริง
มันก็เลยแบบสับสนวุ่นวายไปหมดครั้งนี้กรกตเขาจะเป็นระบบใหม่
แต่ยืนยันว่ารู้ผลในคืนวันนั้นคือคืนวันเลือกตั้ง
ส่วนกรณีที่สารรัฐธรรมนูล กรกตส่งเรื่องไปให้ช่วยวินิจฉัย
เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเขตแล้วก็จำนวนรัศดรต่างนะฮะ
ทางเลขาธิการกรกตมั่นใจว่า คำวินิจฉัยต่างที่จะออกมา
ซึ่งสารนัดฟังสามมีนาคมนี้เกี่ยวกับการคำนวณสัดส่วนรัศดร
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแบ่งเขตเลือกตั้ง จะทำให้เสร็จทันตามไทม์ไลน์ของ
การเลือกตั้งสอสอที่จะมีขึ้นเนื่องจากในทางเทคนิคต่าง
กรกตเตรียมการไว้หมดแล้วนะฮะถ้ามีคำวินิจฉัยคำสั่งออกมา
ก็สามารถดำเนินการได้ทันทีไม่ว่าจะทางไหน
หลังจากที่สัมมนากันเสร็จกับทางสื่อมวลชนแล้วก็กรกตนะฮะ
นี่ฮะให้สัมภาษณ์เสร็จนี่อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตปัจจุบันอยู่พักเสรีรวมไทย
ตรงปรีเข้ามาหาเลขาธิการกรกตกลางวงสัมภาษณ์เลย
บอกว่าได้ยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะกรณีพักรวมไทยสร้างชาติจำได้ไหมสิบเก้า
มกราคมที่ผ่านมาเปิดตัวบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาสมัครเป็นสมาชิกพักจะเป็นคันดิเดตนายกของพัก
ทางอาจารย์สมชัยบอกว่าร้องเรียนเอาไว้ว่ามีการขนคนหรือเปล่า
แจกเสื้อหรือเปล่าแจกหมวกในงานหรือเปล่า
แล้วเพิ่งได้รับหนังสือตอบกลับมาจากกรกต.
คำร้องของอาจารย์สมชัยแล้วก็มีนายวีระสมความคิด
ที่ยื่นพร้อมกันด้วยเนี่ยไม่เข้าข่ายที่สามารถร้องเรียนได้
ในหนังสือกรกตระบุว่าเนื่องจากขาดรายละเอียด
วันและเวลาสถานที่เกิดเหตุ
วันนั้นเขาจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
อาจารย์สมชัยบอกใครก็รู้
ขาดเรื่องบุคคลที่เกี่ยวข้องขาดพยานหลักฐานขาดพยานบุคคล
แล้วก็ยังบอกว่าผู้ร้องก็คือนายสมชัยกับนายวีระ

เนื่องจากไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนั้น
แบบนี้มันไม่ถูกต้องหรือเปล่ามันดูย้อนแย้งหรือเปล่า
เพื่อให้เกิดความกระจ่างก็เลยอยากขอนัดเลขาธิการกรกต.
คือนายแสวงในวันศุกร์ที่สามมีนาคมนี้
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวจะไปหาจะไปพบ
เพื่อขอฟังคำชี้แจงและเหตุผลที่ไม่รับคำร้อง
ถ้ารู้สึกว่ากรกตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก็คงต้องขอดำเนินคดีกับกรกตชุดนี้ทั้งชุด
จริงก็คือเตรียมไว้หมดให้สบายใจกันแล้วกันว่า
ทุกอย่างมันยังเป็นไปตามเวลาที่รัฐมนุนกำหนด
มันอาจจะขยับในในส่วนของของ
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเราไม่มีเวลา
เราให้เวลากับเวลาตามกฎหมายกับเวลาให้พักการเมืองเท่านั้น
เราสามารถบริหารเวลาของเราโดย ทางธุรการเนี่ยเราไม่เอาเวลาแล้ว
เราจะทำงานคือเร่งจากเวลาของเราให้เหลือเวลาตามกฎหมาย
ซึ่งเราไปทำอะไรไม่ได้กับเวลาของภาคการเมือง
ขออนุญาตมานัดแนะท่านเลขานะครับว่า
เนื่องจากว่า ผมกับคุณวีระเนี่ย
ได้ยื่นคำร้องเกี่ยวกับเรื่องของพรรครวมไทยรักษาชาติ
ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ในห้าข้อกล่าวหา
ว่าได้ยกคำร้องนะครับว่าเนื่องจากว่า
พยาหลักฐานนะครับไม่มีการระบุวันเวลาสถานที่
ไม่มีการระบุตัวบุคคลหรือหลักฐานต่างที่
เพียงพอรวมถึงไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาร้อง

ก็เลยขออนุญาตว่าเดี๋ยวผมกับคุณวีระเนี่ยจะขอนัดเลขา

ในวันศุกร์ที่สามมีนาคมนะครับ

อยากจะขออนุญาตไป เข้าพบท่านเลขานะครับ
เพื่อที่จะขอฟังเหตุผลคำชี้แจงนะครับ
คือให้ท่านเลขาได้เตรียมตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์ ตอบจากทางกก.
เอาไปดูฝั่งรวมไทยสร้างชาติกันหน่อยนะคะ
นี่เขาเตรียมเวทีใหญ่แล้วค่ะพี่อุ๋ย
รอต้อนรับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็แก่นำของพักรวมไทยสร้างชาติ
พรุ่งนี้เย็นเขาจะไปเปิดปลาใสใหญ่
ที่สนามหน้าสารากลางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ชูสโลแกนลุงตู่ลูกอีสานหลานย่าโม
แล้วก็สโลแกนทำแล้วทำอยู่ทำต่อ

สสภาคอีสานของรวมไทยสร้างชาติ

มีการจัดเตรียมเก้าอี้ไว้รองรับประชาชน สามหมื่น ตัวแน่
ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะนายเสกสกลอัฐาวงศ์
ที่ปรึกษานายกแล้วก็แก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ

ทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาย

แล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับพลเอกประยุทธ์
แล้วก็แก่นำพัก มั่นใจ

มีคนเข้าฟังมากที่สุดกว่า
ยจัดที่ภาคอีสาน ประกาศเคลมอย่างนี้เลย ส่วนพลเอกประยุทธ์วันนี้ อารมณ์ดีดีนะ วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเห็นนักข่าวบอก เพราะว่าอื้อฮือเหรอฮะ ยังไง
ให้สัมภาษณ์ก็จ้าจ๋ากับสื่อตลอดเลย
จ๊ะจ๋าเลยเหรอ เออนะจ๊ะนะจ๋าเนี่ย
บอกว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็คงไม่มีการปรับคอรมอลแล้วแหละ
ปรับมาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเวลามันสั้นแล้ว
ก็เก็บตกในส่วนของคณะรัฐมนตรีเรื่องต่างก็เต็มกลืนแล้วอะ
พอนักข่าวถามว่าพรุ่งนี้ไปโคราชอะบิ๊กตู่อยากพูดอะไรหน่อยไหม
นายกก็ยิ้มนะแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ได้กลับไปบ้านเกิด
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนกรุงเทพอ่าแต่ว่าแม่เป็นคนชัยภูมิ
แล้วบ้านเกิดคือโคราชยังไง ก็พ่อเนี่ยไปทำงานที่โคราช ยังไง
พลเอกประยุทธ์ก็เลยเกิดที่โคราชค่ะญาติพี่น้องก็ยังอยู่ที่นั่น
นักข่าวเลยถามว่านายกพูดสำเนียงโคราชได้เปล่าอะ ลองฟังไหม อืม ลองฮะ สบายดีเด้อ สบาย อะไรนะ สบายดีไหม
นะเออแม่ สบายสบายสบายดีไหม มันจะผสมกันหมดแล้วเนี่ย เราใช้อะไร เฮ้ย อันนี้พวกใครวะเนี่ย พวกเราอะ พวกเราพวกเรากระแทกแบบนี้นะ นายกรับผิดชอบในระดับนโยบายนะจ๊ะ นะอืมจ้าขอบคุณท่าน
จ๊ะ เอ้ยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะลูก เห็นไหมอารมณ์ดีจะตายหัวเราะตั้งสามครั้งแล้วพี่อุ๋ยเมื่อกี้ไม่นับอยู่
หัวเราะตั้งสามครั้งแถมยังแซวนักข่าวด้วย
จ้าไปนะจ๊ะแล้วบอกเดินทางดีโวยพรนักข่าวอีก

เออมีจับมงจับไมค์เห็นไหมล่ะอารมณ์ดีดีจริง
ส่วนพรรคก้าวไกลวันนี้นะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคค่ะ

ลงทุนไปแช่อยู่ในน้ำ

เปิดนโยบายสิ่งแวดล้อมกลางน้ำที่ชุมชนปากคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
ประกาศบอกว่าก้าวไกลจะเอาจริงเรื่องปัญหาโลกร้อน
อ่านี่ลงน้ำกันเลยนะ

ครับเอมอภัสรา ซึ่งเอมอภัสราเนี่ยบอกว่าส่วนตัวไม่เคยคิดฝัน
ว่าจะเข้าสู่วงการการเมืองนะครับจุดเปลี่ยนคือเมื่อสองปีที่
แล้วเนี่ยวิกฤตโควิดนะฮะศิลปินหมอลำได้รับผลกระทบอย่างมาก
ไม่มีงานแสดงเลย ก็เลยเป็นตัวแทนมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือกับทางการ
เรียกร้องไปก็ถูกปฏิเสธนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอสนใจงานการเมือง
ต้องการช่วยเหลือชาวบ้านเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้าน
ใส่ชุดลิเก นี่ฮะ ซึ่งทางหมอรำที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจะแต่งแบบนี้นะฮะนี่ โอ้โห
ลองหน่อยหัวหน้า เอาให้กลมกลืนให้สมกับลงพื้นที่มา

ตายเลย ไซส์ใหญ่สุดแล้วเนี่ยนาย

เชื้อสายเชื้อสายลูกลูกอีสานเลยครับ
พูดซิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
นี่เห็นไหมฮะช่วงนี้ทำอะไรก็ได้บอกไว้ก่อน
ได้ทุกอย่างเป็นนาทีทองของคุณคุณทุกคนและ

รัชพรเจอใครท่านคะทำนู่นนี่นั่นหน่อย
ได้หมด เอาดูอีกพักไหม ยอมหมดเนอะ พักไหนดีคะ
พักเก่าของคุณกรจาติกาวนิษฐ

พักประชาธิปัตย์เขาบอกให้รอพรุ่งนี้

วันนี้เอาเรียกน้ำย่อยไปก่อน

หัวหน้าพักนี่ขี่ม้าเมื่อกี้นี่เดินมาเห็นไหมมาดามเดีย
อ่า
คุณชวนหลีกภัยก็ตีกลองครบเลยเห็นไหมฮะ
เมธีลาบานูน ว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคประชาธิปัตย์
นี่เช้าวันใหม่เหมือนชื่อรายการข่าวไงไม่รู้
เช้าวันใหม่นะถ้าอยากดูก็ดูเช้าพรุ่งนี้
เขาจะเปิดตัวพรุ่งนี้ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์

จบกันดื้อๆเลยเห็นไหม เออกำลังแบบติดลมกำลังแบบมันเลยอะจังหวะดีมากเลยนะ แม่มันค้างคาเนอะต้องรอดูพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ทำไมเมธีทำกับพี่อย่างนี้เนี่ย เมธีบอกพรุ่งนี้แปดโมงเช้าพี่
ชอบอะการเมืองยุคนี้มันแหมมันแปลกใหม่สดใหม่จริงนะ

ใช่ไหมคะรอติดตามกันนะพรุ่งนี้เช้านะเช้าวันใหม่